จะพามาบุกหมู่บ้านทำกลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แล้วจะมีใครเหมาะเป็นแขกรับเชิญมากไปกว่า
ตลกหน้าตาดีตีกลองเฉียบ
ที่นี่นะฮะ ที่เอกราชสุวรรณภูมิ ครับ
ไม่ใช่ครับผม เอกราชเฉย

แต่ไม่เป็นเพลงครับ เฮ้ย เฮ้ย เออเขา เรียกกันตีเป็นหรือเปล่า

คุยทำไมผมโดนไปแล้วดอกหนึ่ง

แล้วไปลองขนมกงวงย้ายใหญ่เฮ้ย

เร็วอีกอันเดียวแล้ว

บ่ายสามโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ เคยแย่งผู้ชายกันไหม?